คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะแหมดิฉันนึกว่าเรื่องนี้จบแล้ว
แต่สุดท้ายคือยังไม่จบเรื่องของอะไร
เรื่องของพี่ธนสิทธิ์วัยห้าสิบเก้าปีที่โดนสาววัยยี่สิบเจ็ดเท
นี่เป็นคนดังแล้วตอนนี้ ใช่ค่ะ
แล้วที่บอกว่ายังไม่จบเพราะอะไรรู้ไหมโอ้โหวันนี้นะ
คือพี่ธนสิทธิ์ก็มีฝากข้อความถึงผู้หญิงแล้วก็มีร้องเพลงถึงผู้หญิง
แต่ว่าภาพนี้มันคือภาพที่ทำให้เป็นข่าวเพราะอะไร
พี่ธนสิทธิ์ไปขวางอยู่หน้ารถฮอนด้าแจ๊สสีขาวคันนี้ข้างในน่ะมีสาววัยยี่สิบเจ็ดเธอนั่งอยู่
ตอนแรกเธอไม่ยอมลงมาจากรถเลยแล้วรถสีขาวคันนี้พี่ธนสิทธิ์ควักกระเป๋าซื้อให้
นี่ค่ะมันเลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่าฝ่ายหญิงเขาบอกว่าพี่เอาอะไรจากหนูไป
คือหมายความว่าสิ่งที่หนูให้พี่ไปเนี่ยนะมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้
แล้วรถคันนี้ก็จะไม่คืนเพราะพี่ให้โดยเสน่หา
กับสาวสายเท แล้วก็เมื่อวานเราก็เกาะติดชีวิตของพี่ธนสิทธิ์เขาไปแล้วนะฮะ ถูกต้อง
ตามไปถึงบ้านแล้วว่าพี่เขาทำมาหากินอะไร
แล้วก็อย่างพี่เขาตัดใจได้หรือยังจากสาวคนนี้นะฮะ
ตอนที่เราไปถึงเนี่ยเราก็เห็นพี่เขาก็กำลังเพาะหน่อกล้วยนะ
เขาก็เพาะอยู่หลายสายพันธุ์บ้านพี่เขาก็อยู่ที่กำแพงเพชรนี่แหละค่ะ
ก็เล่าให้ฟังแหละตัวเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย
ซึ่งพี่ธนสิทธิ์เองเนี่ยนะนอกจากคุยกับทีมข่าวแล้วนะ
จูงมือนักข่าวของเราไปดูเลยนี่ไปดู
ห้องหอพี่ตั้งใจไว้สร้างทาสีประตูทาสีผนังทุกอย่างเป็นสีชมพู
เพราะว่าน้องเขาชอบนี่เห็นไหม
ตอนพาเข้าไปดูในบ้านเนี่ยพี่ทำทุกอย่างตามที่สาวคนนั้นเขาร้องขอ

รักจริง พี่เขาบอกรักจริงนะหวังจะอยู่ด้วยกันเลยนะ ใช่
ก็ตั้งใจจะผูกข้อไม้ข้อมือกันตั้งแต่ปีหกสามถูกไหมล่ะ
นี่เรือนหอรอรักสีชมพูแฟนชอบสีชมพู
สักวันหนึ่งจะมาใช้ชีวิตด้วยกันในห้องแห่งนี้
ถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่เคยอยู่ในห้องแล้วก็ใช้ร่วมกันนะคุณนะ
ผ้าห่มผ้าห่มหมอนเหมือนเคยใช้ร่วมกันอยู่แล้ว
แล้วคุณดูสิทั้งนอกห้องและในห้องสีชมพูหมดเลยนะฮะ
ติดแอร์ติดผ้าม่านปูเตียงอะไรไว้เรียบร้อย
รอเป็นเรือนเรือนรักนะ
ใช่ค่ะแล้วพี่ธนสิทธิ์ก็เล่าให้ฟังด้วยนะพี่
กับเมียที่อยู่กินกันมาสามสิบกว่าปี
นี่มีลูกด้วยกันกับเมียนะสองคนนะ
เลิกกับเมียเพื่อที่จะมารอคบน้อง
แต่ดูสิวันนั้นพี่ตัดสินใจตั้งใจจะไปง้อ
ขอคืนดีไม่อยากให้น้องไปไหน
พี่ก็ยังดีใจอยู่เลยว่าแฟนรักเราจัง
แล้วฝ่ายหญิงเขาก็บอกว่าพี่พี่ไปหยิบน้ำวิตามินตรงนู่นตรง
อยู่ตรงท้ายร้านข้างหลังร้านให้หน่อย
ทีนี้พี่ธนสิทธิ์ก็เดินไปหยิบจังหวะนั้นแหละค่ะ
สาววัยยี่สิบเจ็ดปีก็วิ่งออกไปเลย

ธนสิทธิ์ก็พยายามเนี่ยจะกระโดดเกาะรถขอร้องเห็นไหม
ตอนที่เขาวิ่งตามฝ่ายหญิงก็จะขับรถไปอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วพอถึงตอนนี้คือเท่าที่ฟังดูแล้ว
พี่ธนสิทธิ์เขาก็ทำใจแล้วนะ
แต่เขาก็มีอะไรที่อยากจะพูดถึงฝ่ายหญิง
รวมถึงมีฝากเพลงไปถึงฝ่ายหญิงด้วย

อันนี้ก็คือทำไว้รอเขา

อันนี้เขาสั่งทางทางออนไลน์เขาสั่งมาเอง
เขาเหมือนก็จริงใจเหมือนจริงใจมากอะ
คือแต่ยังไม่มาอยู่เลย
ก็ที่ที่ทวงถามเนี่ยคือทวงถามว่าเขาจะมาอยู่
แต่เขาไม่มาอยู่มันไม่ได้บังคับเขานะ

ถ้าเขาหนีไปอยู่กรุงเทพก็โอนเงินให้เขาไปด้วยกัน
อยู่อยู่วิ่งหนีออกมาถ้าเป็นคนอื่นอะ

ก็เกาะรถคือเขาเคยหนีหลายหนนะ
ก็คือว่างวดนี้ถ้าหนีก็ไม่ยอมให้หนี
ก็คือให้คุยกันให้เยอะกว่านั้นเยอะ
ทั้งหมดแล้วหกแสนกว่า
ให้ไปโดยที่ว่าเราจะได้ชนะใจเขา

ให้วันละเท่าไหร่ครับโอ้มันไอไอ

รักมากก็คือเขาก็ตามใจทุกอย่างนะ

เธออย่าหลอกพี่นะหลอกพี่พี่ก็เอาตาย
แต่คำพูดนี้คือเราไม่มีไม่มีที่จะมาทำสักนิดเดียว
ก็พร่ำพนานะว่ารักเขามากขนาดไหน

แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่คืนจริงก็ไม่เป็นไร
แล้วเพลงที่พี่ธนสิทธิ์ฝากเอาไว้เนี่ย

เมื่อคืนพี่ฟังเพลงนี้ปลอบใจตัวเอง
แล้วพี่ก็เลยขอร้องฝากไปถึง
ผู้หญิงคนนี้ด้วยละกันเอาฟังค่ะเพลงอะไร
พี่ก็สร้างปัญหา

ทำไมทำไมมองว่าเป็นไปไม่ได้แล้วฮะ

รถเก๋งซื้อเป็น ของมั่น

เราจะผูกแขนกันโอ้ดีใจมาก

เสียใจมากเลยเสียใจจริง

นี่
ขอบคุณที่น้องมีใจ
ตอนนี้ถ้าพี่ผิดไป
ต้องขออภัยใจ นาง
ยิ้มเถิดคนดี
วันนี้เริ่มมองเห็นทาง
จับมือลุกเดินเคียงข้าง
เราจะสร้างพรุ่งนี้ด้วยกัน

ยังไงล่ะเนี่ยค่ะฝากเพลงเหนื่อยไหมคนดีของคุณไม้พี่รมพรเนี่ยให้ไปนะคะ

จริงที่ฝ่ายหญิงเขาหาว่าผมมีผู้หญิงอีกหลายคนมัน
ก็จริงแหละพี่ธนสิทธิ์เขาก็ยอมรับ

จู่มีโทรศัพท์เข้ามาหาพี่ธนสิทธิ์ค่ะ

ขอตังค์สองร้อย โอ้โหครับ
แล้วนักข่าวก็เลยแบบว่าเออขอโทษนะพี่ธนสิทธิ์ผมเอ่อ
ที่โทรมาเนี่ยคือน้องคนนั้นหรือเป็นใคร
ธนสิทธิ์บอกว่าไม่ใช่น้องคนที่เป็นข่าว
คือผู้หญิงคนนี้เขาอายุ๒๒
พี่เพิ่งคุยกับเขาเขาเข้ามาปลอบใจพี่

แต่พี่ก็ให้เขานะเห็นเขาเดือดร้อนพี่ก็รักเขา

ก็โอ้โหพี่พี่นี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ

คือพอเป็นข่าวออกมาว่าพี่เป็นสายเปย์

ในขณะนักข่าวของเรากำลังสัมภาษณ์อยู่แม่
มีสาวโทรเข้ามาจริงด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ข่าวบอกโอ้พี่นี่ไม่ใช่ย่อยนะฮะ
แล้วก็วันนี้นะฮะทางพี่ธนสิทธิ์เองก็
เขาบอกว่าตระเวนออกสื่อนะเล็กอย่างนะคุณ

เดี๋ยวเราบอกว่าจะแปลงโฉมพี่ธนสิทธิ์ให้

คือพอเป็นข่าวแบบนี้หลายคนก็ไปโอ้โหสงสารพี่นะ
พี่เนี่ยก็หน้าตาใช้ได้นะคมเข้มและอีกอย่างก็เสียงดีด้วย
คารมเนี่ยก็โอ้โหเป็นต่อเลยนะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราจับมาแปลงโฉมซะหน่อย

จะต้องแบบมีสาวมาติดตรึมเพิ่มขึ้นมากแน่เลยนะคุณนะ
โอ้โหดิฉันอ่านคอมเมนต์ในเฟซบุ๊ค
คุณผู้ชมคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มาเยอะเลยเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าพี่ก็รักน้องวัยยี่สิบเจ็ดเขามาก
แต่อันนี้ก็ต้องฟังเหตุผลของทั้งสองทางนะ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องความรักนะฮะความรักเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะ
ใช่ค่ะแต่ก็ขอนะขอให้พี่ธนสิทธิ์เจอคนที่รักจริง
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับพี่แล้วกันนะคะ